เกตนะครับเจ้าหน้าที่ชุดพิทักษ์ป่าเขาออกไปลาดตระเวน
แต่ว่าระหว่างออกไปลาดตระเวนเกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพ
หมดสติเพื่อนต้องพยายามปั๊มหัวใจให้ที่กลางป่า
ไปดูภาพนาทีชีวิตนี้พร้อมกันครับ
โอ้โหแล้วเหมือนบางช่วงบางตอนเหมือนเขาพยายามที่จะมีอาการกัดฟันแล้วก็เกร็งด้วยอะค่ะ
เขากัดจะกัดลิ้น เพื่อนต้องเอามือง้างปากเอาไว้ ใช่ใช่
คนหนึ่งจับหัวอีกคนนึงปั๊มหัวใจอีกคนนึงจับขาดึงขาขึ้นมาเพื่อให้ลมมันเดิน

คือทุกคนก็ต่างพยายามที่จะยื้อชีพจรหรือว่ายื้อสัญญาณชีพกลับขึ้นมา
คนช่วยกับคนหนึ่งคนคุณผู้ชมครับลุ้นระทึกจริง
ก็เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าภูดินน้อยเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าพนมดงรัก
เขามีอาการช็อกเกร็งแล้วก็หมดสติ
แล้วก็ระหว่างนั้นก็ประสานกู้ชีพกู้ภัยมารับตัวไปส่งโรงพยาบาล
ทางด้านของนายบัญชาประเสริฐศรีหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าพนมดงรัก
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยพิทักษ์ป่าภูดินน้อยเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าพนมดงรักหกนาย
ออกไปลาดตะเวนลาดตะเวนในพื้นที่ป่าในเขตที่รับผิดชอบ
ตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบ
ลาดตะเวนอยู่ถึงบริเวณป่าด้านทิศใต้
ที่บ้านสมิงของตะบนเสาทงชัยอำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกด
หนึ่งในเจ้าหน้าที่ชื่อว่านายอดีศักดิ์นรดิตอายุสี่สิบสามปี
มีอาการช็อกเกร็งหมดสติ
เพื่อนก็ต้องล่าช่วยกันคุณผู้ชมที่ลาดตะเวนนะ

ตอนแรกภาพนี้คือไม่ไหวแล้วเหมือนจะเป็นลม

เริ่มมีอาการหายใจไม่ได้วูบ
เริ่มมีการฟุบอยู่ที่บริเวณระหว่างทางที่มีการลาดตระเวน

ครั้งแรกขณะกำลังเดินป่ามุ่งหน้าไปทางทิศใต้ของป่าสำเมง

แต่ว่ายังพอนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะลุกต่อขึ้นไปได้

แล้วก็นำตัวออกมาจากจุดตรงนั้น
แล้วก็ไปยังจุดนัดพบให้รถกู้ชีพมารับ
แต่ขณะที่กำลังรอรถพยาบาลเนี่ยนายอดีศักดิ์ช็อกเกร็งอีกรอบหนึ่ง
กัดลิ้นตัวเองสุดท้ายระหว่างที่รอรถกู้ชีพ
เพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจ
เอามือง้างปากไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เขากัดลิ้นกัดปากตัวเองครับ
แต่ว่าล่าสุดนะฮะกู้ชีพรับไปถึงโรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้ว
คุณผู้ชมมันน่าอันตรายนะ
เพราะเขามีอาการเส้นเลือดอุดตัน
ทำให้มีอาการออกมาแบบนั้น
เพราะว่าอะไรตัวของคุณอดีศักดิ์เขามีรูปร่างอ้วนท้วม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของไขมันในเส้นเลือดเยอะนะฮะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอดูอาการแล้วก็หมอวินิจฉัยอีกทีนึงว่าเกิดจากอะไร
แต่เบื้องต้นนะฮะก็มีการทางด้านของหน่วยงานต้นสังกัด

เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน
น้ำหนักตัวเยอะและชอบทานอาหารมันต่าง
ระวังเรื่องของเส้นเลือดแล้วก็ไขมันอุดตันด้วยนะครับ